ของเด็ดภูทรแต่มันกลายเป็น

แกเป็นพ่อค้าขายยาดอง

สูตรเนี่ยมีเฉพาะของแกเลยนะ
แต่ปรากฏว่าพอลูกค้าดื่มเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ
ตอนแรกบาดเจ็บสิบสามคนต่อมาหนึ่งในสิบสามคนตาย
ปรากฏว่าตายหนึ่งบาดเจ็บสิบสองคนห้าในสิบสองคนเนี่ยอาการสาหัสนะคะ
ผู้สื่อข่าวไม่ยอมให้เรื่องนี้ปล่อยผ่านเดินทางลงไปพื้นที่เลยค่ะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุบริเวณหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ภายในซอยสถาพรตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
หลังจากที่ทราบข่าวมาบอกว่ามีผู้ป่วยรวมสิบสามคนไปกินยาดอง
แล้วเกิดอาการคล้ายกันทั้งหมดเลยคือหนึ่งแน่นหน้าอกสองอาเจียน
หลังจากนั้นกู้ภัยก็รีบค่ะรีบนำตัวทั้งสิบสามคนส่งโรงพยาบาล
แล้วปรากฏว่าอย่างที่เล่าไปค่ะหนึ่งในสิบสามคนเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วยาดองมรณะทำให้คนตายไปหนึ่งคน
บาดเจ็บสิบสองคน ห้าในสิบสองเนี่ยคืออาการสาหัสเลยนะคะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามชาวบ้านชาวบ้านเล่าบอกว่าทั้งหมดเนี่ย
ไปซื้อเหล้าดองหรือบางคนก็บอกว่ายาดอง
เจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าลุงนัทลุงนัทเนี่ยแกขายเหล้าดองอยู่บริเวณหน้าห้องเช่า
ลุงนัทบอกกับทุกคนบอกว่าคือพยายามอวดอ้างสรรพคุณ
บอกว่าผมเนี่ยได้ดองเหล้าสูตรยาดองสูตรใหม่

ไม่แน่ใจตามรายงานข่าวไม่ได้บอก
แต่แกบอกว่าสูตรของแกคือ รากต้นสามสิบผสมคางคกผสมเหล้าขาว
ต้องบอกว่ารากต้นสามสิบอีกชื่อนึงมันคือรากสาวร้อยผัว
สรรพคุณมันเนี่ยคือลักษณะของหน่อมันจะเหมือนกระชาย
สรรพคุณคือบำรุงร่างกายผู้หญิงสักส่วนใหญ่

บำรุงเลือดทำให้ผู้หญิงสุขภาพแข็งแรงดี
ลดเรื่องของไขมันในเส้นเลือด
หมุนเวียนโลหิตดีลดกรดในกระเพาะต่างลดกลิ่นตัว
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเอาไปทำเป็นลูกกรอน
ให้ผู้หญิงกินเป็นการบำรุงร่างกายผู้หญิงมากกว่า
ก็เลยเรียกว่ารากสาวร้อยผัว
แต่คุณลุงเนี่ยเอาไปผสมกับยาดองใช่ไหม
ค่ะ ไปผสมยาดองไปผสมกับคางคกไปผสมกับเหล้าขาว
พอลูกค้าของลุงนัทได้ฟังดังนี้แล้วโอ้ทุกคนบอกว่าแหมมันอยากลองอะ อยากลองสูตรใหม่ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำลูกค้าทำคือเฮลาโลกันไปเลยค่ะ
ไปซื้อไอ้ยาดองสูตรใหม่ของลุงนัทมาดื่มมากิน

ใช่ใช่เป็นเป๊กเป็นเป๊กอะนะแต่ปรากฏว่าพอดื่มเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะคุณคะ
อาการที่เกิดขึ้นกับลูกค้าคือเริ่มแน่นหน้าอกเริ่มคลื่นไส้
บางคนเนี่ยถึงขั้นรุนแรง ตาชักเหลือกเลยนะคะ
บางคนดิ้นทุรนทุรายแล้วก็หมดสติไปค่ะ
แต่ที่หนักสุดเนี่ยคือป้าจูป้าจูแกอายุหกสิบสองปี
พยาบาลเอ่ยหมอเอ่ยพยายามยื้อสุดกำลังยื้อสุดชีวิต
แต่สุดท้ายป้าจูตายนะคะ ตายเพราะพิษยาดองมรณะเนี่ยค่ะ ครับ ร้านเขาอยู่ตรงนี้นะ ชี้หน่อยพี่ชี้หน่อยชี้หน่อยชี้ชี้ร้าน ค่ะบ้านเขาอยู่ตรงนี้ พี่เขาขายประจำไหม เขาขายทุกวันเขาขายทุกวันแต่ที่เขาตั้งร้านเขาขายได้ประมาณสองเดือน แต่ยายที่อยู่ห้อง ประมาณสองเดือน
จะอยู่เขากินได้อยู่ประมาณสักที่หนูเห็นวันเกิดหนูวันที่สิบห้าใช่ไหมวันที่สิบหกหนูเห็นยายถือขวดเมื่อคืนสี่ขวด
ขวดแล้วพอเมื่อวานนี้ก็มีอาการซึมแล้วก็ไม่สบาย
พอวันนี้แกล้มเลย แกช็อกไปเลยวันนี้
แกก็มากินเนี่ยพอมากินเหล้าที่นี่แหละ
เกดซื้อที่นี่เลยอาการคือที่หนูเห็นคนแรกเนอะ
ที่เห็นเขาพูดพูดกันมีอาการคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ยาย
แต่ยายตอนที่แกล้มแกจะมีเลือดออกปาก

กินยาดองอีกเท่าไหร่พอรู้ไหมครับ โอ้เป็นขวดอะ
ขวดขวดเหล้าสองแปดห้า
ขวดที่ยายเขากินที่เห็นนะ
ดื่มไปเยอะมากอะคุณสี่ขวด
ขนาดขวดเหล้าขนาดใหญ่อะคุณอ่า
ทีนี้อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชม
ชื่อว่าป้าเรืองชูศรี
ลูกสาวของป้าเรืองเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า

ก็เคยเตือนแม่แล้วนะว่าอย่าไปซื้อมากินเดี๋ยวมันมี ผลข้างเคียงอืม
แต่แม่ก็ไม่เชื่อค่ะไปแอบซื้อมากิน

สุดท้ายแล้วก็เนี่ยก็กลายเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าลูกสาวบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าเชื่อว่าเป็นเพราะพิษของคางคกนั่นแหละ
ทำให้คนที่ไปซื้อมากินได้รับผลข้างเคียง
ถึงขั้นบางคนเนี่ยตายเลยนะคะ

ลุงนัทพ่อค้าขายสูตรยาดองเหล้ามรณะเนี่ยนะคะ

พอทราบเรื่องแกรีบเลยค่ะไม่ได้รีบไปช่วยเหลือนะ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวลุงนัทมา

เป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
รากต้นสามสิบมันมีคุณประโยชน์มากนะ
มีประโยชน์บำรุงเลือดบำรุงสมรรถภาพทางเพศ
มันสารมันเรียนแบบฮอร์โมนเพศหญิง

แต่คือบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าสมุนไพรบางอย่าง
มันอาจจะไม่ถูกกันกับสารบางอย่างแล้วพอไปชนกันปุ๊บมันเลยเกิดเป็นพิษขึ้นมา เป็นพิษขึ้นมาแบบนี้ ของที่มีประโยชน์ก็เลยกลายเป็นไม่มีประโยชน์ไปเลยเนาะ จะไปคิดค้นสูตรอะไรก็
อย่าพิเลนกันมากเกินไปนะทำให้คนตายได้นะครับ